ส่วนใหญ่เวลาเราอกหักหรือผิดหวังเนี่ยค่ะมันสารตั้งต้นมันมาจากอะไรอะ
เป็นเพราะว่าเราคาดหวังค่ะ เป็นเพราะความคาดหวังของตัวเอง
ถ้าเรารู้สึกว่าเราคาดหวังกับสิ่งสิ่งไหนแล้วไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวก็ตาม
ถ้าเราเกิดความคาดหวังแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้น

มีการผิดหวังครั้งไหนที่คุณอยู่ในใจคุณมากที่สุดบ้างไหมคะสำหรับความรัก
ช่วงเด็กๆค่ะ จะเป็นช่วงที่มีความรักครั้งแรก
เป็นอะไรที่จำหน่อย เพราะว่าเราเป็นเรายังไม่เคยมีความรักมาก่อน
แล้วก็คาดหวังว่าฉันจะแต่งงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย

วันนี้ความรู้สึกที่เวลารักแล้วอยากจะแต่งงานเปลี่ยนไปไหม?
คิดว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของคนสองคน

ถ้าเรารู้สึกดีกับใครคบกันเป็นแฟน

แต่ว่าไอซ์ไม่ได้มองว่าการแต่งงานว่าอุ๊ยอยากจะต้องแต่งงานเวลานี้เวลานี้
เพราะเราไม่สามารถบังคับได้ว่าเราจะต้องแต่งงานตามอายุตามวัยอะไร
ซึ่งแม้แต่ว่าไอ้สามสิบแล้วเพื่อนไอ้มีลูกสองแล้ว อ่า
ไอก็ยังไม่มีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ย

สำหรับน้องชายของพี่อะกับคุณตอนนั้นที่เป็นความรักกันมากเลย
คุณเลิกกันเพราะอะไรอะสงสัย
คนไหนคะอ๋ อ คุณฮั่นนะครับ เลิกกันเพราะ อะไรอะเสียดาย คุณดูเข้ากันมากนะ ต้องไปถามเขานะค

อันเนี้ย เขาไม่ได้บอกเลิกก่อนค่ะเอ่อจะว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นเรื่องของเวลาณตอนนั้น เวลาเป็นเรื่อง เขาบอกเลิกก่อนเหรอ ครับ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
คบกันมากี่ปีแล้วคะ อืมปีหนึ่งมั้งคะถึงไหมไม่รู้น่าจะประมาณนั้น
เสียดายไหมคะความรักนี้ครั้งนี้ค่ะ
คิดว่า ไม่ได้เสียดายเวลา แล้วก็คิดว่าเขาเขาเหมาะกับคนปัจจุบัน